ช่วงนี้รู้สึกว่าสวค่อนข้างมีบทบาทเยอะเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการประชุมสภาครั้งแรกเนี่ย
น่าจะเกิดขึ้นก็คือสามกรกฎาคมนะคะ
ล่าสุดวันนี้นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาบอกว่า
ก็ได้มีการคุยกับเพื่อนสวอยู่ทุกวันนะ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี

จะโหวตหรือไม่โหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
คุณเสรีบอกว่าเท่าที่ผมได้ฟังจากเพื่อนสวนะ
ที่ถูกใส่ชื่อว่าจะยกมือให้กับนายพิธาเนี่ย

เขาบอกเขาถูกยัดชื่อใส่เข้าไปทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์เจตศิรธารานนท์นายตวงอันทชัย

ทุกคนบอกว่าจะยกมือให้ก็จริง
ภายใต้เงื่อนไขไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่ง

แกนนำก้าวไกลถึงได้กล้าพูดกล้าออกมาบอก
ว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเพิ่มขึ้นขนาดนั้น
หรือนี่คือการปั่นราคาให้เห็นว่ามีคนสนับสนุนแล้วหรือเปล่า

ถึงวันโหวตจริงจะยกจริงหรือเปล่า

นะคะนายแพทย์เจศิรัทรานนท์ก็บอกว่า
เท่าที่ได้ฟังสวบางคนที่บอกว่าแก่นำพักเก้าไกลติดต่อขอชี้แจง
เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเห็นว่าถูกปฏิเสธไปหลายคนเหมือนกัน
เพราะสวเองเขาบอกเขารู้ว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันมีเหตุมีผลยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นสวเขาเลยบอกว่าไม่ต้องชี้แจงหรอกมันเสียเวลา
เจตยังเชื่อด้วยว่าวันโหวตนายกเนี่ยต้องมีม็อบมาล้อมสภาแน่
อันนี้เป็นหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วล่ะว่าจะวางแผนมาตรการป้องกันไว้ยังไง
ถ้ามาชุมนุมและก่อความวุ่นวายคุกคามเจ้าหน้าที่
มันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย

อยากจะส่งสัญญาณอะไรถึงพักเก้าไกลไหม
หมอเจตบอกว่าก้าวไกลติดล็อกตัวเอง
จะไม่มีรายละเอียดระบุเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ก้าวไกลก็ออกมาพูดเองว่าจะ
เป็นคนเสนอมาตรานี้ในที่ประชุมเอง
ก็เทียบเท่ากับการแตะสถาบันใช่ไหมล่ะ

ว่าไม่ว่าฝ่ายการเมืองจะเสนอใครมาเป็นนายกเนี่ย
เขาอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองด้วยการไม่ออกเสียงนะคะ
ทางด้านพลเอกอากนิตหมื่นสวัสดิ์สวอีกท่านหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่า
ถ้านายพิธาไม่ได้รับเสียงโหวตถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
กลุ่มสนับสนุนก็คงจะออกมาโทษสวอีกแล้วสิ
ว่าเป็นเพราะสวไม่โหวตให้อย่างนั้นอย่างนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณอย่ามาโยนให้สวดีไหม ใน
ไหนคุณก็ได้เป็นรัฐบาลแน่อยู่แล้ว

คุณไปรวมมาเลยให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

ไม่ต้องมาพึ่งพิงพึ่งพาสวหรอก
ถ้าคุณได้สอสอสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย
สวไม่มีความหมายเลยด้วยซ้ำ

อย่างที่บอกนะครับว่าการเมืองตอนนี้สำคัญมาก
เพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ชี้วัดทุกอย่าง
มิติเศรษฐกิจสังคมและอื่น